หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะควบคุมตัวของสารวัตกาล
หรือว่าพันธ์ตำรวจโทกิติการนะฮะ
ผู้ก่อเหตุที่คุ้มคลั่งขังตัวเองในบ้านพักย่านสายไหม

มาตั้งแต่เมื่อวานจนกระทั่งประมาณเที่ยงกว่านี้นะครับ
ทีนี้ก่อนหน้านี้มันมีรายงานนะครับ
ว่ามีคนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งอาจจะรวมถึงฝั่งตำรวจด้วย

บอกว่าตำรวจที่ปฏิบัติการทุกนาย

แล้วก็ต้องมีการเข้าพื้นที่ในการตรวจสอบภายในบ้านพักนะครับ
ดังนั้นติดตามการรายงานได้จากคุณวิมลวันธรรมพักดี

รายงานสดจากซอยจีรมกรเขตสายไหมกรุงเทพครับเชิญครับ
ได้รับการยืนยันจากผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คนเจ็บที่ถูกลำเลียงไปออกจากพื้นที่เกิดเหตุ
ก็คือสารวัตกาลนะคะแล้วก็มีอาการบาดเจ็บ
แต่ยังไม่ยืนยันว่าอาการบาดเจ็บนั้นสาหัสหรือไม่
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาตำรวจปฏิบัติการพิเศษในส่วนของคอมมันโดเองนะคะ
ก็มีการเคลื่อนย้ายออกจากไปจากพื้นที่
เราสอบถามบอกว่าขั้นตอนจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
จะต้องเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปให้ดูบรรยากาศสดในขณะนี้
ช่างภาพของเราจะพาไปดูภาพที่เกิดเหตุนะคะ
เลยจากจุดที่ผู้สื่อข่าวประจำจุดอยู่ที่มีโปลิสไลน์คาดไว้สองชั้นนั้น
ก็จะมีทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ที่พยายามที่จะเข้ามาเคลียร์พื้นที่
เราจะเห็นว่ามีชาวบ้านเนี่ยเริ่มเข้ามาในพื้นที่แล้ว
นั่นก็หมายถึงว่าสถานที่แห่งนี้ปลอดภัยสำหรับประชาชน
สำหรับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้
เพราะว่า ยี่สิบหก ชั่วโมงที่ผ่านมาย่างเข้าชั่วโมงที่ ยี่สิบเจ็ด

กว่าจะมีการรวบตัวของสารวัตรการได้
มีเจ้ามีประชาชนหลายคนที่ได้รับผลกระทบพอสมควรนะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะทางด้านของอ่า
ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ข้ามคืนที่ผ่านมา
แล้วก็เดินทางออกไปเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ก็ยืนยันนะคะว่าผู้บาดเจ็บที่มีการลำเลียงออกจากพื้นที่นั้น
ก็คือสารวัตรการได้ถูกเจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติการ
ในการจับกลุ่มตัวแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
แต่ท่านบอกว่ายืนยันยังไม่ยืนยันนะคะว่าอาการนั้นเป็นอย่างไร
ขณะเดียวกันหนึ่งเสียงที่ยืนยันก็คือ
เจ้าหน้าที่ที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
จากการเข้าปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้เลยนะคะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดนะคะรวมไปถึงอรินทราชเนี่ย
ก็เริ่มปฏิบัติการในการเอาบันไดถังน้ำเข้าไปรอง
แล้วก็ปีนขึ้นไปที่บริเวณชั้นสองบริเวณริมระเบียงค่ะ

แล้วก็กันสื่อออกมาจากพื้นที่
ห้ามสื่อนั้นรายงานสดทั้งหมดนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหน่วยอรินทราชสองหกนะคะ
ตอนนี้น่าจะเคลื่อนออกจากพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะคะ
ก็พยายามที่จะให้สื่อเปิดพื้นที่เพื่อที่จะออกทั้งหมดแล้ว
ข้างในเนี่ยยังมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษถูกไหมคะ
ได้ยินเสียงระเบิดหนึ่งครั้งนะคะ
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงระเบิดหรือไม่นะคะ
เสียงอะไรวะหม้อแปลงเหรอวะ

ก็สร้างความแตกตื่นพอสมควรนะคะ
แต่ว่ายังมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ
มาจากทางบ้านของผู้ก่อเหตุนะคะก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา กำลังเข้าไป บริเวณของซอยที่

แต่ว่าในพื้นที่ตรงนี้ค่ะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

มีภาพเผยแพร่ออกไปจาก สื่อต่างนะคะ
ที่นำให้นำมาจากตำรวจให้มาแจกจ่ายให้กับทางเจ้าหน้าที่
ในขณะที่ทางด้านของสารวัตกาลอยู่ในห้องพักของตัวเอง
เขามีการอยู่ที่บริเวณชั้นสองมีอุปกรณ์ต่างๆไม่แน่ใจว่าเป็นยาเสพติดหรือไม่
มีปืนมีทั้งส่วนของปลอกกระบุกบอกปืนที่ตกอยู่ในบ้านจำนวนมาก
นั่นหมายถึงว่าเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
จะต้องเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะว่า
เหตุการณ์ในครั้งนี้การคุ้มคลั่งในครั้งนี้
เกิดจากความเครียดเกิดจากยาเสพติด
หรือว่าเกิดจากอาการจิตเวทที่มีอาการป่วยอยู่ก่อนแล้วค่ะ

วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี